กรณีลักขโมยของในวัดกันหน่อยนะคะ
ดีเจอ้วนเนี่ยนะคะเขาก็ถือว่าเป็นอดีตดีเจที่จังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมแต่ว่าเขาไปก่อเหตุลักทรัพย์ตู้เงินบริจาค
เหตุผลเพราะว่าเขาไม่มีเงินแล้วเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
หลักฐานชัดเจนนะคะจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เลย
ว่าผู้ต้องหาเนี่ยกำลังใช้อุปกรณ์เหมือนเป็นไม้
แล้วติดปลายไม้ด้วยกาวแล้วก็แห่เข้าไปในช่องรับบริจาค
แล้วเงินมันก็จะติดขึ้นมานี่คือวิธีการที่เขาทำ
แต่ว่าตอนแรกที่เขาจับได้นี่คือพอถามนี่คือเขาปฏิเสธนะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำแต่พอเห็นหลักฐานตัวเองเนี่ย
ตำรวจเปิดแล้วดูใช่ตัวเองหรือเปล่า
คาตาเลยอะ ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับไง นะคะ
ชุดสืบสวนสภช้างเผือกค่ะ
ที่ทราบเรื่องนี้ก็เพราะได้รับแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่ของวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่
บอกว่ามีคนร้ายนะมาขโมยเงินบริจาคช่วงกลางดึกวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ทางวัดบอกมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยลักษณะก็คือเนี่ยผู้ชายลักษณะทุ่มหน่อย
สวมเสื้อยืดสีเทากางเกงสีดำใช้ ลวดเนี่ยหรือไม้เนี่ยเสียบเข้าไปในตู้เงินที่รับบริจาคนะคะ
แล้วคาดว่าที่ปลายไม้น่าจะมีกาวอย่างที่บอกไปนะคะเป็นวิธีการของเขา
ล่าสุดตำรวจเนี่ยจับกุมตัวได้แล้ว ชื่อว่านายอภิชาติอินสอนหรือดีเจอ้วนอายุ สามสิบสี่ ปี
แล้วก็นอกจากเป็นดีเจนี่นะก็เป็นอดีตแก่นำเสื้อแดงจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ตำรวจจับได้พร้อมกับนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูนะคะ
ขณะที่เจ้าตัวเขากำลังก่อเหตุเลยภาพตรงนี้แหละก็สามารถเอาผิดได้อย่างชัดเจนนะคะ
โดยตำรวจจับได้ที่บริเวณด้านหน้าหอพักแห่งหนึ่งย่านตะบนช้างเผือก
สุดท้ายจับได้ก็นำตัวมาสอบสวน
นายอภิชาติหรือดีเจอ้วนเนี่ยบอกว่า เอาเงินมาเนี่ยนะเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าตกงาน ไม่มีเงินใช้
และนอกจากนี้นะคะเขายังบอกอีกว่า เขาเคยไปบวชจำวัดที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงอยู่หนึ่งพรรษานะ
เคยมาที่วัดแห่งเนี้ยแล้วก็มาก่อเหตุขโมยเงินที่วัดนี้อะคุณ
ทางวัดยังแจ้งด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้ผู้ต้องหาเนี่ย
ยังเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง จนกระทั่งครั้งนี้ทางวัดมั่นใจอะ
ว่ามีหลักฐานชัดเจนก็เลยแจ้งกับตำรวจ
ตอนนี้ได้รับข้อหาเรียบร้อยแล้วนะก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
จากนั้นนะคะตำรวจก็ได้ให้พนักงานสอบสวนสภช้างเผือกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็คือเคยบวชอยู่
หลังจากนั้นพอบวชออกมาก็ไปเป็นมีความเคลื่อนไหวทางการเมือง

แต่ทีนี้พอพ้นคดีออกมาก็มาขออยู่ที่วัดนี้อีก
ใช่ไหมแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
แม้ว่าเข้าใจว่าช่วงนี้มันจะประสบปัญหาเรื่องโควงโควิด

มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้อาชีพสุจริตที่มีก็มากมายเลย
ถ้าจะไปทำที่วัดไปขอเขาทำงานก็ยังได้
ส่วนใหญ่ตามวัดตอนนี้เขาติดกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปก่อเหตุแบบนี้ไม่รอดนะถูกจับได้ทุกรายแหละ